คุณผู้ชมเมื่อวานเราเพิ่งเล่าข่าวมีแม่คนนึงเอาลูกที่เพิ่งคลอด
วัยเจ็ดวันเป็นลูกชายไปทิ้งแต่เด็กคนนั้นรอดอืม
วันนี้มีอีกข่าวหนึ่งแล้วคราวนี้เป็นพ่อนะคะเอาลูกสาววัยหกวันค่ะ
กรอกน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วเอาไปฝัง
คือน้องตายเลยนะคะภรรยาบอกรับไม่ได้แจ้งตำรวจจับสามีตัวเองเลยค่ะ
พ่อรายนี้นะคะมีชื่อว่านายอานุภาพอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
เป็นคนเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากลูกสาวของตัวเองที่เพิ่งคลอดได้แค่หกวัน
แล้วเหตุผลฟังแล้วเศร้าใจมากนะ เขาไม่อยากได้ลูกสาวค่ะ
ไม่อยากได้ลูกสาวก็เลย ฆ่านะ แค่นั้นเลย คือเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมีลูกสาวแล้วสองคน
เขามีเชื้อสายจีนแล้วเขาบอกกับภรรยาบอกอยากได้ลูกชายมาสืบสกุล
เออแต่ปรากฏว่าตอนแรกจะให้ภรรยาไปทำกิฟต์แล้วจะได้เลือกเพศได้เลย
ปรากฏภรรยาเกิดท้องขึ้นมาก่อนพอไปอัลตราซาวดูก็บอกว่าเป็นลูกสาว
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกภรรยานะว่าให้ไปทำแท้งเขาไม่อยากได้ลูกสาว
ครับให้ทำแท้งแต่อยู่ในท้องแต่ภรรยากับญาติบอกไม่ได้
หนึ่งทำแท้งมันผิดกฎหมายและสองเด็กเกิดขึ้นมาแล้วคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้
สุดท้ายก็คลอดออกมาจนเป็นลูกสาววัยน่ารักหกวันคนนี้
ค่ะครับแล้วเราได้คุยกับคุณมาลี
หายไปเลยทั้งวันติดต่อไม่ได้จนมารู้ว่าลูกไม่อยู่แล้วค่ะ
แต่หลังจากที่เขาเอาน้องหายไปนานแล้วเขากลับมาเขาเล่าว่ายังไง

ตามความจริง เขาบอกว่าลูกไม่ เล่าตามความจริงว่ายังไงครับเขาว่ายังไง
อยู่แล้วนะหนูก็คิดว่าเขาไปส่งให้ใคร อ๋อก็นึกว่าเอาไปส่งให้ใคร
หรือให้ฝากให้เลี้ยงหรือเปล่า ตรงเลยว่าผมฆ่าไปแล้ว ใช่ค่ะหนูก็เลยยอมรับไม่ได้ บอกว่าฆ่าไปแล้ว

เธอรับไม่ได้เธอแจ้งตำรวจจับสามีทันทีเลยนะคะ
แล้ววันนี้ สิบเอ็ด โมงค่ะตำรวจคุมตัวนายอนุภาพไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เป็นจุดที่เขาไปอุ้มลูกสาวจากเตียงออกมา
จุดที่สองคือจุดที่นำลูกสาวไปกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำจนเสียชีวิตค่ะ
เป็นลานจอดรถร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านเจ็ดยอดตัวเมืองเชียงใหม่
แล้วก็เอาศพลูกเนี่ยไปฝังดินที่สุสานจีในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด
ขับข้ามอำเภอเลยนะ แล้วก็ค่อยกลับไปที่บ้าน
ตำรวจบอกว่าก็จะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ส่วนทางฝั่งคุณยายของหลานเนี่ย

คิดเลยว่าลูกเขยจะฆ่าหลานสาวได้ลงคอแบบนี้

พันตำรวจโทจักรีวงคำรองผู้กำกับสอบสวนสพช้างเผือกบอกว่า
เมืองต้นแจ้งข้อกล่าวหากับนายอนุภาพแล้วนะคะเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ซึ่งคดีนี้ถือว่าไม่มีความซับซ้อนเพราะพยานหลักฐานแน่นหนาค่ะ

อยากได้ลูกชายแต่ลูกที่คลอดออกมากลับเป็นลูกสาว

คนที่เขาไม่มีเขาพยายามแทบตายนะ
คืออันนี้มันเกินความเข้าใจของเราไปเหมือนกันนะว่า
ต้องขนาดไหนต้องความอยากได้ลูกชายมันต้องมากขนาดไหน
ทำให้คุณฆ่าลูกของตัวเองได้ลงคอ